ไปดูคดีน้องสายฟ้าเสียชีวิตครับใช่ฮะแม่สารภาพแล้ว
แม่สารภาพแล้วว่าเธอเองเป็นคนที่ทำร้ายน้องสายฟ้าจนเสียชีวิต
แต่ว่ามีเหตุการณ์หนึ่งมีคลิปหนึ่งอยากให้คุณผู้ชมดูเป็นช่วงที่
แม่ของสายฟ้าเนี่ยคงตั้งใจจะไปดูศพลูกนะฮะ
ไปเยี่ยมศพลูกเป็นครั้งสุดท้ายเมื่อคืนครับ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

โอ้โหตะโกนด่าสาบแช่งด้วยความโกรธแค้น
เพราะว่าชาวบ้านบางส่วนก็เป็นญาติของน้องสายฟ้า
สุดท้ายนะครับตำรวจก็สามารถนำตัวนางนารินรัฐ
กลับสพแหลมงอบได้นะฮะ
เช้าเมื่อเช้านี้สิครับพลตำรวจโทษสุรเชษฐ์หักพานนะครับ
ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้รับมอบหมาย
จากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติให้ไปติดตามคดีนี้

และจากการสืบสวนของตำรวจและเค้นสอบนางสาวนรินรัฐ
แม่ของน้องสายฟ้าเนี่ยก็ยอมรับสารภาพแล้ว
ว่าเขาเองนี่แหละแม่แท้เองนี่แหละ
ที่ทำร้ายลูกจนเสียชีวิตนะครับ

พฤติการวันที่หนึ่งมกราคมปีใหม่เลยเจ็ดโมงเช้า

นางนารินรัฐนะครับไปปลุกลูกนะฮะ

ไม้แขวนเสื้อที่เป็นไม้อะนี่นี่อันนี้โอ้โหนี่ตีหักเลยอะ

นี่แหละครับเธอบอกว่าเธอตีไปตรงไหนบ้าง
ตีที่หัวแล้วก็ตีตามร่างกายตีแบบไม่นับจนไม้แขวนเสื้อหักครับ
จากนั้นลูกชายก็ออกไปเล่นนอกบ้านอีกนะฮะ
แล้วกลับไปนอนในรถอีกนะครับกระทั่งสามทุ่มนะฮะ
จนถึงเช้าวันที่สองมกราเนี่ยถึงมารู้ว่าอ้าวลูกตายอยู่ในรถ
ส่วนสาเหตุที่ไม่แจ้งตำรวจเนื่องจากเธอตกใจและเธอกลัว
แล้วก็เกรงว่าจะไม่มีคนดูแลลูกสาวอายุสิบเอ็ดเดือน
ซึ่งเป็นลูกของนางนารินรัฐกับนายปัญญาเนี่ยนะฮะ
อ้าวลองลองฟังเสียงท่านผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่ไปติดตามคดีหน่อยครับ ฝ่ายแม่ซึ่งเป็นแม่ที่แท้จริงนะครับเป็นผู้ที่ทำร้ายร่างกายลูกให้การรับสารภาพว่าใช้ไม้ทุบตีศีรษะลูกแล้วตามเนื้อตัวร่างกาย และจากพยานยืนยันคนในละแวกบ้านนะครับก็ยืนยัน
เช่นเดียวกันว่า เห็น เด็กชายสายฟ้าเนี่ยถูกแม่เนี่ย ใช้ไม้ตีศีรษะ ตีตามร่างกายมาตลอด เป็นระยะระยะ แล้วก็ให้ลูกเนี่ยนอนในรถ นะซึ่งเป็นการกระทำที่โหดร้ายมาก นะครับ
แล้วคุณผู้ชมอยากฟังจากปากเขาไหมอยากฟังจากปากนางสาวนารินรัตน์ไหม
ว่าเขาตอบผู้สื่อข่าวว่ายังไงบ้าง
ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ

ตำรวจแจ้งข้อหานางนารินรัฐนะครับ

ก็ถูกแจ้งข้อหาเดียวกันไปก่อนหน้านี้แล้ว
ส่วนลูกสาวอีกคนอายุสิบเอ็ดเดือน

ของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดตราดนะครับ
เพื่อให้เด็กอยู่ในสถานที่ที่ปลอดภัย

นี่เด็กหกขวบนะเจออะไรแบบนี้นะคะ
ต้องฟาดแรงแค่ไหนล่ะครับกระโหลกถึงแตก

แม้ว่าสภาพภายนอกของน้องเนี่ย
จะมีเพียงรอยบาดแผลเล็กเท่านั้น

แล้วมันเขาเรียกถ้าภาษาชาวบ้านเรียกกระดูกคดอะ นะฮะ

ก็หักผิดรูปเหมือนกับแขนครับคุณผู้ชมครับ
น้องสายฟ้านะคะก็ขอให้น้องไปดีไปอยู่ในที่ที่ดี

เพราะว่าน้องเจอเรื่องที่โหดร้ายมากเหลือเกิน
ส่วนคนที่ทำก็ต้องรับในสิ่งที่ทำตามกฎหมายต่อไปนะคะ